ได้ประกาศภารกิจ หนึ่งร้อย วันแรกในธรรมเนียบขาว
หากเขาได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะ
ขณะที่นางคลินตันนะคะได้ออกมาระบุว่านายทรัมป์นั้นเป็นภัยคุกคาม

นายโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศภารกิจ หนึ่งร้อย วันแรกใน ทำเนียบ ขาว ระ หว่างกล่าวสุนทรพจน์ใน เมืองเกตตี้ เบิ ร์ก รัฐเพนซิลเว เนีย The American people. As an example of the power structure of
โดยระบุว่าแผนการทำงาน หนึ่งร้อย วันแรกนั้น ถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาที่ตัวเขาได้ให้ไว้กับชาวอเมริกัน
ซึ่งจะเริ่มจากการสร้างความไว้วางใจรวมไปถึงหน้าที่ความรับผิดชอบในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศ
โดยระบุว่าจะเนรเทศอาชญากรข้ามชาติและผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายกว่า สอง ล้านคน
และยกเลิกการให้วีซ่าแก่ประเทศผู้ที่ไม่รับผู้อพยพกลับไป
กวาดล้างล็อบบี้ยิสต์ในแวดวงการเมือง
ระงับการจ่ายเงินหนุนโครงการรณรงค์แก้ปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนของ ยู เอ็น
และจะนำงบประมาณเหล่านั้นมาใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในสหรัฐแทน
โดยนายทรัมป์นะคะยังได้ออกมาตอบกลับกรณีบรรดาผู้หญิงที่ออกมาแฉว่าเขานั้น ลวนลาม
โดยเขาจะฟ้องผู้หญิงทุกๆคนที่ออกมากล่าวหาและระบุว่าพวกเธอนั้นเป็นคนหลอกลวง
ทั้งยังข่มขู่บรรดาสื่อมวลชนที่เขียนและรายงานข่าวอย่างไม่เป็นธรรมด้วยว่า
เป็นการปั่นกระแสให้หมู่ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเกิดความเคลือบแคลงใจ
ซึ่งเป็นข้อตกลงผนึกกำลังทางด้านเนื้อหาการให้บริการ และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ
ซึ่งนายทรัมป์ย้ำชัดเจนว่าถ้าเขาได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐจะไม่มีทางอนุมัติข้อตกลงเหล่านี้อย่างแน่นอน
เพราะว่าข้อตกลงเหล่านี้เหมือนเป็นการมอบอำนาจให้กับสื่อมวลชนเพียงไม่กี่สำนัก
ล่าสุดนะคะทรัมป์ยังคงต้องเจอกับมรสุมอีกระลอกหนึ่งค่ะ เพราะว่าเจสสิก้าเดรกซึ่งเป็นนักแสดงภาพยนตร์วาบวิวนะคะได้ออกแถลงข่าวที่นครลอสแองเจลิสว่า
เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว เคยถูกนายทรัมป์ยื่นข้อเสนอด้วยเงินก้อนโต และอนุญาตให้ใช้เครื่องบินส่วนตัวได้ ถ้าเธอตอบตกลงยอมรับข้อเสนอต่างๆของเขา
และทานอาหารค่ำด้วยกันสองต่อสอง
ซึ่งเธอได้ปฏิเสธโดยอ้างว่าจะต้องกลับไปทำงานที่ลอสแองเจลิส
แต่นายทรัมป์ได้ถามกลับว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่
ทั้งยังให้ลูกน้องพยายามโทรหาเธอ
และเสนอเงินจำนวนสามแสนกว่าบาท
เพื่อให้รับข้อเสนอต่างของเขาอีกด้วย
ขณะที่นางคลิลารี่ได้กล่าวโจมตีนายทรัมป์
ขณะปราศัยหาเสียงที่เมืองพิสเบิร์กรัฐแพนซิเวเนียว่า
นายทรัมป์เป็นภัยคุกคามทางประชาธิปไตย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้ออกมาเป่าประกาศว่า
เขาจะไม่มีทางรับผลเลือกตั้งอย่างแน่นอน

เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีความโปร่งใส
ซึ่งนางคลินตันได้ระบุว่าไม่เคยมีผู้ลงชิงสมัคร
ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนไหนในสังกัด
ออกมาเป่าประกาศว่าจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง

ซึ่งการทำแบบนี้ถือว่าเป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตย